สพบ้านบึงนะฮะได้รับแจ้งเหตุว่า
มีเด็กช่างในอู่รถคนหนึ่งนะครับ

เป็นอู่ซ่อมรถยนต์ชื่ออู่ช่างปุ๊ก
อยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะฮะ

เจอศพของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องพักหลังอู่
เขาก็มีที่พักให้กับพนักงานในอู่นะครับ
มีร่องรอยก็คือสภาพนะฮะ
ถูกทุบถูกตีเข้าไป
มีรอยฟกช้ำอยู่ที่บริเวณด้านหลังนะฮะ
ซึ่งคนตายก็คือนายวัชรินรังสิริ

พื้นเพเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็มีโชครถยนต์สีขาว
ตกอยู่ที่หน้าห้องที่เกิดเหตุด้วย อันนี้ฮะโชครถยนต์เวลาขับรถไปแล้วมันก็จะ
ขึ้นลงขึ้นลงอะอ่าเป็นโชคเนี่ยโชคเสียโชคเสียเนี่ย
คุณเขียนมาสอน นี่ฮะตีเข้าไปด้วยโชคเนี่ยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห หนักนะครับ มีเพื่อนที่อยู่ในอู่ด้วยกันนะครับ
เป็นเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีนะครับก็อาศัยอยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละ
บอกว่าก่อนที่จะพบศพผู้ตายเมื่อ ช่วง เมื่อวานนี้นะครับ
ตอนช่วงบ่ายนะ คืนวันก่อนนั้นนะครับ
ผู้ตายก็คือนายวัชรินนะครับได้ชักชวนเพื่อนมานั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
รวมสี่คน แล้วมีปากเสียงกันก็เลยแยกย้ายกันไปนอนนะ
ตอนตีหนึ่งเศษนะครับพอตอนเช้าออกมาเมื่อวานนี้
พบว่านายวัชรินนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในห้องแล้ว
ก็เลยแจ้งตำรวจนะครับบ่ายตำรวจก็มานะครับ
แล้วก็ติดตามตัวพวกที่มานั่งดื่มสุราในคืนวันก่อนพบศพ
มาสอบสวนทั้งหมดนะครับก็มีหนุ่มวัยสิบหกที่เขาอยู่ด้วย
แล้วก็นายวัชรินผู้ตายอีกสองคนนะครับที่ตำรวจตามตัวมาได้
นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันคือนายอาทิตย์เพชรตะกัวอายุยี่สิบสอง
กับนายอุทัยจุปะมนัยอายุยี่สิบหก สองคนนี้ครับ
ที่สุดแล้วสองคนนี้สารภาพว่าใช้โชครถยนต์ตีนายวัชรินจนเสียชีวิตจริง
ตีเข้าไปที่หลังสามที แต่ตอนที่ตีไปแล้วเนี่ยไม่คิดว่าจะตาย
ตีแล้วก็ออกไปแต่ว่ามันมีที่มาว่าทำไมถึงไปตีเขานะครับ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเพื่อนในกลุ่มของพวกนี้
มีอยู่คนหนึ่งอายุสิบเจ็ดนะเขาชื่อว่าในเทพเขาเล่าว่าอย่างนี้ฮะเล่า
ให้นายให้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราฟังนี่ฮะ
คุณกิติศักดิ์ไปถามมาว่าเกิดอะไรขึ้น หนุ่มวัยสิบเจ็ดคนนี้บอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
เขากับเพื่อนอีกสองคนที่เป็นแฟนกันอันนี้คือคืนวันเกิดเหตุ
ไม่ใช่คืนวันที่ตีเขาตายนะมันมีคืนก่อนหน้านั้นนะครับ
ที่มันเป็นที่มาของเหตุที่ตีกันตายเนี่ยในคืนก่อนหน้านั้น
ผู้ชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้ไปกับเพื่อนอีกสองคนที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเป็นแฟนกัน
คู่นั้นไปดื่มเหล้ากับผู้ตายคือนายวัชรินที่ชื่อเล่นว่านายเต้นะครับ
ทีนี้พอกำลังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่พอเมา ทาง คนที่เขาเล่าให้เราฟัง
เขาอ้างว่าในเต้เนี่ยนะ เอามีดอีโก้อีโต้มาขู่ทุกคนไม่ให้ไม่ให้กลับห้อง ให้ทุกคนอยู่แต่ในห้องเท่านั้น
แล้วในเต้ ก็ไปข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่อยู่ในวงเล่านั่นแหละที่เขามากับแฟนนะครับ
จนสำเร็จความไคร้ กลุ่มผู้เสียหาย พอถูกกระทำแบบนี้
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากนายอาทิตย์นายอาทิตย์ที่ไปก่อเหตุตีเขาตายเนี่ย
นายอาทิตย์ก็พาไปแจ้งความ แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีก่อน
แล้วให้ไปหาชื่อหานามสกุลจริงของในเต้ที่ว่าไปข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีมา
เพราะว่ามันต้องใช้ประกอบในการแจ้งความมันก็เลยมาถึงคืนวันอาทิตย์
ก่อนที่จะพบศพในเช้าวันจันทร์นะฮะ ซึ่งนายอาทิตย์กับนายอุทัยที่ตำรวจคุมตัวได้บอกว่า
เขากับพวกเนี่ยเมื่อคืนวันเกิดเหตุเนี่ยไปหาในเต้ผู้ตายที่ห้องพัก
เพื่อจะไปสอบถามชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เหตุผลที่ไปข่มขืนแฟนของเพื่อนที่อายุสิบสี่
แต่ในเต้ปฏิเสธนะฮะก็เลยโกรธใช้โชครถยนต์เป็นอู่รถไง มีโชครถยนต์ที่วางอยู่
กับไม้หน้าสามตีในเต้เข้าไปตีคนละสามครั้ง สองคนรวมหกครั้งนะครับ
เพราะโมโหและต้องการสั่งสอนไม่ให้ไปทำแบบนี้กับใครอีก
พอตีเสร็จก็ออกมาจากห้องในเต้ มารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือในเต้ตายแล้วก็ตกใจกันมาก
กันดีครับแต่เขาไม่ยอมพูดไม่ยอมจาอะไรเลยมีปฏิเสธ
อย่างเดียว เราเปิดเข้าไปในห้องเขาทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น เขานอนอยู่ครับ
คือก็เข้าไปปลุกเขาครับ

ถามชื่อครับแต่เขาไม่ยอมพูดอะไรเลยครับเราถามเขาว่ายังไงครับคือว่าถามว่าชื่ออะไรหรือทำอะไรลงไปเออครับ
มาณนี้ผมก็เลยเกิดความโมโหครับก็เลยใช้โชคนะครับโชคอัพ
ฟาดไปที่หลังสามที อีกคนใช้ไม้ตีครับ ก็สามทีครับ แล้วอีกคนล่ะครับ ไปกี่ทีครับ ตอนนั้นตอนตีเขามีท่าทางได้ขอร้องขอชีวิตหรือปัดป้องอะไรไหมครับผม ไม่ครับเขาไม่ได้พูดอะไรครับ พอเราตีไปสามครั้งแล้วเขาเป็นยังไงครับผมคนละสาม
ก็เขาก็นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็นอนอยู่ที่เดิมครับ
ผมก็เลยเดินออกมาอาจจะมองเขาหายใจอยู่ผมก็เลยเดินออกมาครับ
ก็คือไปแค่ไปสั่งสอนเฉยครับไม่รู้ว่าเขาถึงจะถึงตายขนาดนี้
ผมลุกขึ้นไม่ได้ครับผมก็เมาเหมือนกันได้แต่มองครับ
แล้วตัวแฟนน้องผู้หญิงนะครับผม

ที่เราเห็นว่าเขาข่มขืนกันมันคือยังไงครับ
คือผู้หญิงนอนอยู่แต่ผู้ชายเดินมาแล้วก็อุ้มเขาไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
ที่นอนฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถอดเสื้อถอดอะไรออกหมดเลยครับ

เราเห็นบอกว่าภายในห้องตอนคือเราจะกลับกันแต่คนตายเขาไม่ให้กลับ
มันมีการเอามีดมาอันนี้จริงไหมครับ?

แล้วที่บอกว่า คนตายเนี่ยเขาเอามีดไปจี้ผู้หญิงอันนี้จริงไหมครับ?

จี้ตอนจะกลับออกจากห้องครับแต่เขาไม่ให้ออก
อันนี้ทางฝั่งผู้ต้องหากับเพื่อนของผู้ต้องหาเขาให้การไง
ซึ่งในเต้วัชรินเขาก็ไม่มีโอกาสมาพูดมาชี้แจงอะไรแล้วเพราะว่าเสียชีวิตแล้ว
จะเกิดขึ้นจริงไม่จริงอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับก็ติดต่อไปยังญาติของในเต้นะครับ
ซึ่งพี่ชายบอกว่ากำลังนำศพน้องชายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ขอนแก่น
และไม่เชื่อว่าน้องชายจะก่อเหตุแบบนั้นจริงที่ว่าไปข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสี่นะครับ
จนเขาตามมาเอาเรื่องแล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เพราะน้องชายไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้นะตอนนี้น้องชายของเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่มีโอกาสพูด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอีกฝ่ายต้องทำรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต
ถ้าน้องเขาไปข่มขืนใครจริงเนี่ยก็แจ้งตำรวจ ไม่ใช่มาทำร้ายจนเสียชีวิตแบบนี้
คนตายมันพูดไม่ได้อะพี่ อืม
คนตายมันลุกขึ้นมาพูดได้มันก็คงจะรู้อะไรเยอะกว่านี้มันก็คงจะมีแต่คน

ปกติน้องเราเป็นคนยังไงครับพี่มีแฟนไหมเป็น ก็เรื่องผู้หญิง เขาก็ไม่มีนะที่ ผมอยู่กับเขามาเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีมาด้วยกันเก้าปีสิบปี ถ้ามีผู้หญิงก็คือ มาที่บ้านเลยมา

มันเป็นเรื่องที่ผิดจริงๆมันก็น่าจะเอาตำรวจมาจับนะใช่ไหม ครับ มันก็
ยังติดคุกได้ใช่ไหมพี่ ครับ คุยกันได้ ครับ ติดคุกกี่ปีก็ช่างมัน ครับ แต่ก็ถ้าคุณมาตัดสินศาลเตี้ยอย่างนี้
ถ้าผมเกิดโมโหเหมือนคุณล่ะ คุณจะเสียใจไหม
ผมก็อยากถามเขาอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกทวีกุฎแถลงภูมิกับการสพบ้านบึงบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนสารภาพ ว่าทำร้ายเขาจริงแต่ไม่มีเจตนาถึงขั้นให้เสียชีวิต
แค่ต้องการไปถามชื่อนามสกุลจะได้เอามาแจ้งความเรื่องไปข่มขืน แฟนของเพื่อนเขา
ตำรวจแจ้งข้อหานายอาทิตย์กับนายอุทัยก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ
เหลือก็ต้องขยายผลต่อว่าคนที่อยู่ในคืนวันเกิดเหตุที่นั่งกินเหล้ากับผู้ตาย
จะมีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนให้ไปฆ่ากันตายหรือไม่
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบสี่ที่มาแจ้งความว่าถูกผู้ตายข่มขืน
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจทางร่างกายอยู่นะครับ
ว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดการถูกข่มขืนหรือไม่